ตอนนี้แกบอกสองจิตสองใจว่าในห้องน้ำกับในในผ้าห่มเนี่ย
ใครคือวิรัตครับพี่ออสบอกเฮ้ยมาคนนี้แน่ว่ะ
แกก็ตกออก โอ้โหภาพที่แกเห็นแกตกใจสุดขีด
พี่วิรัตนอนแบบประเภทนอนไปแล้ว คอนี่เหยียดขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วอ้าปากแล้วก็ตาแบบเหมือนคนแบบหายใจไม่ออกอะ
โชเฟอร์เลยถามว่าเฮ้ยที่รถเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกเจ็บกันทั้งคันแต่มีเสียชีวิตรายหนึ่ง
บอกพี่เป็นยังไงอะเสียชีวิตเขานอนคุมโปรงอะอืม
นอนคุมโปรงแล้วรถมันเหวี่ยงเขาอยู่หลังสุดนะฮะ
โดนแรงกระแทกจนคอนี่บิดเลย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

วัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับซึ่งแน่นอนนะครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
แล้วฝากไปถึงคุณผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับ
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมานะครับที่อีเมลของรายการ
เรื่องราวต่างแล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราครับ
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับหนึ่งในนักเล่าเรื่องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เขาคนนี้เป็นคนที่เล่าเรื่องสนุกตื่นเต้นมากครับ
เป็นเจ้าของเรื่องงานเลี้ยงรุ่นจะเป็นใครไปไม่ได้ไปพบกับคุณป๊อปกันเลยครับ
และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับที่มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา
กับเรื่องของงานเลี้ยงรุ่น
หลายท่านน่าจะจำกันได้นะครับที่พี่เขาโทรมาเล่าแล้วพอตบท้ายคือวันนั้นวันที่เกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้น
พี่เขาเช็คเอาท์ออกมาจากสถานที่โรงแรมแห่งนั้นก่อนหน้าเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง
วันนี้ยินดีต้อนรับพี่ป๊อปฮะ

ที่จะไปทำอีกอย่างหนึ่ง
ปรากฏว่าชีวิตมันหักเห
เข้าวัดไปเลย เออ

จริงๆเรื่องนี้เดี๋ยวขอย้อนนิดหนึ่งว่า เพิ่งได้

สองเดือนที่ผ่านมาจากการผมไปงานศพ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดนานแล้ว
แต่ว่าผมรู้แต่ตอนหัวกับตอนท้ายแต่ตอนกลางนี่ผมไปได้จากงานศพ
คือในงานศพนี้ผมได้ไปงานที่ทำงานพี่ที่ทำงานเก่า
ก่อนมาที่สถานียังยังขับรถผ่านที่ทำงานเก่าเลย ครับ
เพราะว่าพี่ที่ทำงานเก่าเสียชีวิตแล้วก็ในงานนี้ผมทำให้เจอบุคคลที่ เกี่ยวข้องในเรื่องเนี้ย อืม
ถึงสองคน อืม จึงทำให้เออผมหลังจากนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก
ผมได้เรื่องนี้มาผมก็มาเรียบเรียงพอเรียบเรียงเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะ
ทีมงานโทรมาเลย ว่าจะมีเรื่องไหมผมบอกมีพอดีเลยพอดี
จบพอดีเลยแสดงว่าเรื่องนี้ มันสัมผัสที่ว่าจะต้องมาออกรายการนี้แน่นอน
เหมือนเขาอยากให้มาเล่าคือก่อนหน้านี้ข้อมูลยังไม่ครบ
ยังไม่มีครบ ไปงานนี้ครบเลย เพราะว่าไป เจอคน เออแต่พอไปงานศพเนี้ย ข้อมูลครบเลย
ใช่ผมก็เลยว่าเอาจิ๊กซอทั้งหลายเนี่ยเอามาต่อกัน
เป็นเรื่องเป็นราวที่ที่จะเล่าให้ทุกท่านฟัง ขอย้อนกลับไปนะฮะ ครับ
เมื่อสามสิบปีที่ผ่านมา ตอนที่สมัยนั้นผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ
ก็เริ่มเริ่มงานแรก งานแรกที่ทำคืองาน auditor ของบริษัทแห่งหนึ่ง ครับ
งานที่รับผิดชอบก็คือเป็น auditor คือการตรวจสอบสาขา อืม
สาขาของบริษัทที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยเป็นการเดินทางไป
นะฮะแล้วก็เดินทางโดยใส่ก็เป็นสิทธิ์ที่เบิกได้คือรถทัวร์
โรงแรมที่พักนี่คือพักได้อัตราของโรงแรมเซลล์เท่านั้น อืม
ใช่ไหมครับก็เพราะฉะนั้นก็ไปห้องธรรมดาห้องพัดลมธรรมดาครับ
คราวนี้หลังจากที่ผ่านการฝึกงานอะไรต่างๆมาแล้วเรียนรู้งานระบบงาน
คราวนี้ถึงรอบที่จะต้องบินเดี่ยวครับก่อนที่จะบินเดี่ยวเนี่ย
รุ่นพี่จะที่ฝ่ายจะบอกว่าเฮ้ยเวลาตรวจสอบเข้าใหม่นะ
ต้องมีฟอร์ม อย่าไปบอกใครนะว่าเราเพิ่งเข้า
ไม่งั้นจะโดนลองของ ผมก็เอ๊ะไม่เข้าใจว่าเราเรามาทำงานมาลอง
แล้วก็ถึงคิวแรกที่ต้องบินเดี่ยวที่ผมจะไปเป็นจังหวัดหนึ่งแล้วกัน
ครับ ที่ต้องไปต่างจังหวัดเนี่ยโปรแกรมในการตรวจเนี่ย
เราตรวจแค่สองสาขา คือสาขาในตัวจังหวัดกับสาขาต่างอำเภอ
โดยรอบสาขาหนึ่งเนี่ยตรวจประมาณสองวัน รวมทั้งหมดเป็นสี่วันใช่ไหมฮะ
คราวนี้การเดินทางก็ส่วนใหญ่ก็เดินทางรถทัวร์ตอนกลางคืนไปถึงตอนเช้า
ผมก็ไปถึงก็งานแรกก็คือต้องไปไปโรงแรมก่อน
อินโรงแรมที่พักก็รู้แน่นอนครับเราพักชั้นสามห้องพัดลมตามสิทธิ์ของเรา
พอเสร็จปุ๊บก็ฝากกระเป๋าเสร็จอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ไปทำงานตรวจสอบที่สาขา
ตอนไปที่สาขาตอนนั้นนะฮะรู้สึกว่า ตัวแทนเยอะมาก
ตัวแทนขายอะมากันเต็มครับก็อย่าเพิ่งหลงดีใจนะครับ
เขามาต้อนรับเราจริงไม่ใช่หรอก
ในอีกวันหนึ่งเขาจะมีงาน อบรมตัวแทนขายรุ่นใหม่ อืม
ซึ่งงานนี้ค่อนข้างจะเป็นงานใหญ่ของสาขาที่จะมีทั้งวิทยากรสาขาสำนักงานใหญ่ ครับ
จะมีทั้งผู้บริหารฝ่ายขายต่างมากัน เยอะแยะไปหมดเลย
ผมก็ไปถึงก็คงไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้วก็รีบทำงานไป
คราวนี้พอทำงานไปถึงจนถึงช่วงบ่าย ในตอนช่วงบ่ายมีตัวแทนขายคนหนึ่งมานะฮะ
เดินยิ้มมาหาผมเลย นะเดินยิ้มมาหาผมก็ รู้เลยว่าคนนั้นชื่อคุณธเนศ
ครับ สมมตินะฮะคุณธเนศคุณธเนศเห็นผมเดินมาก็พูดเลย ไม่คุ้นหน้าเลยนะ อืม
อัปเกรดห้องจัดห้องให้อย่างดีเลยกับตรวจสอบไม่ต้องห่วง ครับ
ผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจคำพูดว่าแกจะยังไง

ก็ผมคิดว่าอยากจะกลับกลางคืน

อยากจะพักผ่อนอยากจะรีบกลับห้องพักไปนอน
ก็ออกมาหน้าสาขา ครับ

ขับรถเข้ามาในหน้าสาขาพอดี

เดี๋ยวผมไปส่งที่โรงแรมให้เอาไหม

ผมก็บอกขอทานอาหารง่ายดีกว่า

เนธก็หัวเราะใหญ่
ก็พาไปส่งที่ที่ร้านอาหาร
แต่ปรากฏว่าที่คิดเป็นข้าวราดแกง

กว่าจะฟังคุณธเนธคุยจบ
กินเหล้าจบหมดไปห้าทุ่ม
ผมก็โอ้ไม่ไหวแล้วคุณธเนธครับ
ผมขอกลับโรงแรมก่อนแล้วกันยังไง
คุณธเนศก็ถามไปก่อนคุณธเนศบอกอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว ไปด้วยกันเลยเคลียร์บิลเสร็จแกก็มาส่งที่โรงแรม พอมาส่งที่โรงแรมนะครับแกก็บอกอ้าวตรวจสอบดิผมให้นี่แกยื่นกุญแจ
ผมครับครับเนี่ยกุญแจห้อง
ผมจัดการย้ายของตรวจสอบไปอยู่ห้องใหม่แล้วนะ

ไอ้ไอ้อัปเกรดให้อะดีนะแต่หัวเราะดิมันมีอะไรหรือเปล่า
ไอ้คำสร้อยตอนท้ายไม่ดีนะพี่
ผมก็ลงจากโรงแรมก็ออกจากออกรถแล้วเข้าล็อบบี้โรงแรมใช่ไหมครับ
ในที่ล็อบบี้นะก็ไฟก็สลัวประหยัดไฟเพราะเที่ยงคืนจะเที่ยงคืนอยู่แล้ว
พนักงานไม่มีกะว่าจะถามพนักงานเลยว่าเฮ้ยมันมีหรือเปล่า
กฎไม่มี เขาเรียกอะไรเบบอยก็ไม่มี
ก็เลยดูพวงกุญแจเลขที่ห้องหก
ผมก็เฮ้ยหกศูนย์เก้าน่าจะอยู่ชั้น
จะเข้าไปที่ลิฟต์กดกดลิฟต์ไปชั้นหก

สิ่งแรกที่สัมผัสคือกลิ่นอับ ไอ้ไอ้ไอ้ห้องพื้นที่ส่วนกลางอะนึกออกไหมฮะ
มันกลิ่นอับนั่นหมายความว่า
พื้นที่นี้ไม่ได้เปิดใช้มานานแล้ว

แล้วก็ช่องระหว่างทางเดินนะฮะพื้นที่ส่วนกลาง

ตอนนั้นที่คิดว่าโดนคือหมายว่าโดนรับน้อง
ผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยอะไร

สภาพยังไงแต่นี่มันคนละแบบกัน

แบบกลิ่นสียังไม่หายเลยอะ

มีทีวีมีตู้เย็นอืมมีอ่างอาบน้ำอืม

สิทธิผมเบิกได้แค่ห้องห้องพัดลม

เกรดห้องคือให้จ่ายเพิ่มเอง

ไหนก็หลวมตัวแต่คิดคิดอย่างหนึ่งว่า
เสียดายว่าทำไมไม่น่าจะมาไวหน่อย

เพราะว่าผมมีโปรแกรมที่จะต้องรีบทำในสาขานี้

มันเป็นการหลับที่แบบลึกมาก
แบบมันเพลียนะฮะคนแบบเดินทางมาทั้งคืน
จนกระทั่งมีเสียงโทรศัพท์ดัง

ครับ อ่าตรวจสอบแล้วครับ

ผมมามารอที่ตรวจสอบที่สาขาตั้งแต่เช้าเห็นตรวจสอบยังไม่เข้า
ผมเลยคิดว่าน่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ผมก็เฮ้ยรู้สึกแหมเขาเป็นห่วงผมเหลือเกินนะ
ผมก็ดูนาฬิกาเฮ้ยจะเก้าโมงเช้าอะ

บอกคุณธเนธอุ้ยจะสายแล้ว
เรศบอกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตอนนี้ผมรออยู่ข้างล่าง
ยังไงนะพอตรวจสอบทำธุระเสร็จแล้ว

ส่วนที่พักเนี่ยผมเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้ว

ผมก็อะเดี๋ยวขอเวลาสิบห้านาทีนะ
เสร็จแล้วผมก็รีบไปอาบน้ำอาบท่า
เก็บเก็บเสื้อสัมภาระใส่กระเป๋า

ระหว่างนั้นที่ผมเก็บเสื้อผ้าอยู่ในตู้
ผมได้ยินหูแว่วมีเสียงพูดเบาว่า
ช่วยด้วย ช่วย ด้วยเสียงแหบๆนะช่วยด้วย แบบหลายครั้ง ผมก็หันไป เห็นไปตรงนั้นนะระหว่างตู้เสื้อผ้ากับผนังห้องน้ำเนี่ย ผู้หญิง ผู้ชาย อ่าอ่า อ่
มันมีตู้แต่ว่ามันมีมันมีช่องเล็กนิดนึง

ถ้าถ้าเจออะไรที่มันสงสัยต้องต้องหา

ก็เอาไปเอาไม้บรรทัดมาเขี่ย อืม

โอ้มันเป็นกระดาษแผ่นสีเหลืองยาว
ที่เรียกว่ามีอักษรจีนเขียนอยู่บน
ใช่เป็นฮู้เขียนอยู่ตรงนั้น

ในระหว่างที่ผมกำลังเดินไปที่ลิฟต์เนี่ย
ผมได้ยินเสียงฮึมทำนองเพลงน่ะ

เหมือนคนอารมณ์ดี

ผมได้กลิ่นอ่อนของสบู่
เหมือนคล้ายกลิ่นสบู่ที่ผมเคยใช้

ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นน้ำที่
แม่บ้านเนี่ยทำหก ครับ

แล้วก็แบบทำท่าแบบคุ้นคิด

พอขึ้นไปบนรถธเนธก็เริ่มแล้ว

ตรวจสอบนี่ร้ายนะร้ายกว่ารุ่นพี่อีก

จะรีบกลับห้องพักครับอยากจะรีบนอน

บอกผู้หญิงอะไรผมผมมาคนเดียว
แหมเป็นผู้ชายไม่ต้องอายหรอกนะ

ขาสั้นสีแสดเนี่ยผมเหมือนเพิ่งอาบน้ำมา อืม

คือถ้าเรื่องนี้ไปถึงสำนักงานใหญ่เนี่ย

ผมก็บอกเฮ้ยก็เงียบ

ธเนธก็ขอตัวไปรับวิทยากรที่สนามบิน

ในช่วงบ่ายนั้นครับแล้วก็พักที่
ต่างอำเภอเสร็จพอวันรุ่งขึ้น
ก็ทำงานจนถึงเย็นแล้วก็จะเดินทางกลับตอนเดินทางกลับ
ก็มาต้องมาขึ้นรถทัวร์ที่ในตัวจังหวัด คราวนี้เนี่ยตอนนั้นนะผมมาถึงสถานีขนส่งจังหวัดเกือบสองทุ่ม ก็ปรากฏว่ามันมีรถทัวร์อยู่สองเที่ยวคือเที่ยวสองทุ่มตรงกับเที่ยวสองทุ่ม ครับ อืม

รีบเลยครับพอลงปุ๊บรีบไปช่องจำหน่ายตั๋วเลยนะ

ก็ไปถึงผมแต่มีผู้ชายคนหนึ่งมาต่อหลังผมเนี่ย

เหมือนจะเร่งแบบให้รีบไปเร็วอะ

พอถึงคิวผมอะไอ้คนขายบอกว่า
เออเนี่ยพอดีเนี่ยเหลือที่เดียวนะ

ผมก็ดูที่มันนั่งหน้าห้องน้ำ
เหลือที่เดียวแล้วอีกที่หนึ่งวางของ
ไหนก็ต้องไปแล้วที่เดียวก็ซื้อ

ตอนเดินไปผมได้ยินผู้ชายคนนั้น

ผมจะรอฟังสะใจตรงไหนไหมว่า

คนขายตัวบอกว่า ตั๋วเต็ม เต็ม อืม

ปรากฏว่ามันขายตั๋วมีประโยค

ตัวใบสุดท้ายขายไปกับพี่คนนั้นแล้ว
แล้วก็เดินไปต่อแถวเตรียมขึ้นรถทัวร์ใช่ไหมครับ

ขึ้นรถทัวร์ผู้ชายคนนั้นอะ

แต่ผู้โดยสารคนอื่นเขาไม่ยอมแลก

ใช่แต่มาถึงคิวผม
ตอนแรกผมกะจะใจแข็งแต่ผมเห็นหน้า
เขาเรียกโอ้โหเฮ้ยแบบผู้ชายอะ

แล้วจำไม่ได้ว่าเขาอ้างเหตุผลอะไรต่างนานาว่า

ผมก็อะไม่เป็นไรอะมาเปลี่ยนตั๋วก็ได้

เดี๋ยวผมยอมนั่งรออีกสี่สิบเจ็ดนาที

กลิ่นเดียวกับที่ผมได้ในในลิฟต์เลย
คือกลิ่นหอมของสบู่

ขึ้นไปปุ๊บผมก็โอเคอะไม่เป็นไร

ที่ผมนั่งรอในที่พักผู้โดยสาร

มีธเนธมากับวิทยากรสองคน
โดยที่ว่าธเนธถือกระเช้ามา

ดูมันหงอยพระธเนศเป็นคนที่ชอบล่าเริง

ธเนธก็แยกตัวมาซื้อตั๋วรถทัวร์

เอาตัวเนี่ยมาให้กับวิทยากรสองคน

นั่งมองอยู่เลยเพราะอยู่อยู่ตรงเยื้องไกลผมก็นั่งมอง

หนึ่งธเนธเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันล่าเริงนะทำไมมันหงอยหงอย
สองปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องส่งวิทยากรจนถึงรถขึ้นรถถึงจะกลับ

ขามาวิทยากรมาเครื่องบิน ทำไมขากลับวิทยากรกลับรถทัวร์

พอธเนศกลับไปผมก็เดินไปหาวิทยากรสองคน
ก็ไปทักทายสมมุติว่านะครับพี่คนแรก
ชื่อพี่ออสกับพี่วิรัติ
แต่ว่าสภาพสองคนนั้นมันเหมือนคนแบบโซมมากอะ
เหมือนคนเพิ่งออกจากโรงพยาบาลแบบหน้านี่ซิดเลยแบบ

ผมก็สวัสดีครับในฐานะที่เราเป็นพนักงานใหม่เพิ่งเข้า

พี่ออสก็ถามบอกอ้าวเราไปตรวจที่ไหนมา
ผมก็บอกว่าอ๋อเมื่อวานเนี่ยผมตรวจที่ที่สาขาจังหวัดนี้

พี่ออสบอกเฮ้ย แสดงว่าเราอะพักที่โรงแรมนี้
บอกชื่อโรงแรมนะแล้วห้องหกศูนย์เก้าใช่ไหม
บอกเฮ้ยใช่พี่ออสรู้ได้ยังไง
ในใจตอนนั้นผมคิดไอ้ธเนธมาเล่นผมแน่แล้ว
มันต้องแกล้งอะไรผมแน่เลยเอาข่าวอะไรผมไปปล่อย
แต่พี่วีรัติที่นั่งนั่งอยู่โซฟา
แกพูดด้วยเสียงแบบน่าตกใจอะ
คือพี่วิรัติเนี่ยนอกจากหน้าที่แกซีดแล้วเนี่ย
หัวแกน่ะเหมือนคนเป็นชนะตัวเป็นโรคผิวหนัง

มันเหมือนเป็นหัวไปชันสูตรผมอะ ครับ
พี่วิรัตเอ้ยไม่สบายยังมาบรรยายนะ
ผมก็เสร็จพี่วิรัติพูดด้วยเสียงเบา
ในลำคอเจออะไรไหม

ที่ที่ตะก้าที่อยู่ข้างอะ
น้ำลายนี่ปนเลือดออกมาเลย
ผมบอกเฮ้ยบอกเฮ้ยบอกเฮ้ยต้องมีเรื่องอะไรแน่เลยว่ะ ครับ
พี่ผมบอกผมไม่เจอครับพี่

ธเนธเป็นคนหาที่พักให้ไหมใช่พี่ธเนธหาที่พักให้ได้ห้องผมอย่างดีเลย

น้องนั่งลงเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าพี่เจออะไรสอง

ผมก็บอกพี่เจออะไรนี่นะหลังจากที่พี่บรรยายเสร็จก็เข้าห้องพัก
ก็นอนหลับไปหลายชั่วโมงเลยแหละอยู่อยู่อะพี่ได้ยินเสียงคนรูดลาวอะ อ่า
ในห้องน้ำข้างข้างอ่างอาบน้ำ เออ ใช่

ตอนนี้แกบอกสองจิตสองใจว่า
ในห้องน้ำกับในในผ้าห่มเนี่ย

แกก็บอกเฮ้ย รวบรวมความกล้าว่ะ

แบบว่าอาการที่คนที่อยู่ในในในผ้าห่มเนี่ย

นอนดิ้นเหมือนพยายามที่จะเอาตัวนี่หลุดออกจากผ้าห่มให้ได้
แบบนอนแบบดิ้นดิ้นดิ้นอะ

ใช่ไหมฮะพี่ออสบอกมาคนนี้แน่ว่ะ

โอ้โหภาพที่แกเห็นแกตกใจสุดขีด
เพราะว่าพี่วิรัติน่ะนอนแบบประเภทนอนไปแล้ว

อ้าปากเนี่ยพยายามจะหายใจมือสองข้างอยู่ข้างตัวนี่กำผ้าปูแน่นเลยนะฮะ

พอพี่วีระสติมาแกแบบ
หายใจแบบหอบอย่างแรงมากเลยอะ
แล้วก็สำลักไอ

ไออย่างแรงมากจนแสบคอ

มันจะมีระหว่างเตียงนอนสองเตียง

ซึ่งตู้กลางจะมีปุ่มคอนโทนไฟถูกไหมครับ

มันมีปุ่มหนึ่งคือปุ่มเพลงในห้อง

ลำโพงที่ซ่อนอยู่มีเสียงเพลงขึ้น

มันเหมือนกับจะมีคนฮึมเพลง
แต่ว่าสักพักหนึ่งในตู้มันเหมือนมีเสียง

ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บสักพักอะ
หล่นดังตุ๊บมาแล้วก็ไฟทั้งห้องดับหมด

ภาพที่แกเห็นคือแสงแสงที่มันคลอดมาทางผ้าม่านนะฮะ

เห็นเป็นเงามีผู้หญิงหมอบฟุบไปกับพื้น

แล้วก็เสื้อใส่เสื้อยืดสีขาวผมแบบเปียก

พี่ออสบอกตอนนี้ไม่ทำอะไรแต่พี่วีรัตวิ่งไปก่อน

พี่วิรัตวิ่งไปแล้วแกก็วิ่งตามมาออกหน้าห้องทิ้ง
แล้วก็มือมาถึงลิฟต์ก็กดกดกดกดกด

มันก็แบบรู้สึกแกหูแว่วให้มันมันจะมาไหมเนี่ย

สองคนไม่ได้นัดหมายลงบันไดจากชั้นหกลงมาชั้นล่าง
แบบหอบแบบทุลักทุเลลงมาหอบที่ที่ล็อบบี้ ครับ
เด็กนะฮะก็ถามเด็กที่โรงแรมก็ถามแบบพี่สองคนเจออะไรมาคะ
มีอะไรเหรอแล้วมีหน้าตาตื่นมา
พี่ออสก็โกรธพี่ออสหลังจากที่หายเหนื่อยพี่ออสแบบ
น้องต้องบอกพี่สิว่าข้างบนมันมีอะไร
ต้องบอกพี่สิข้างบนมีอะไร
เด็กก็บอกเออหลบตาจะ

เอาอย่างนี้ละกันนะพี่ถ้าพี่อยากจะรู้อะไรอะ
พี่ถามคุณธเนศแล้วกันคุณธเนศเป็นคนขอกุญแจไป
ครับ นะแล้วอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวน้องจะหาห้องใหม่ให้เอาไหม
บอกไม่เอากลัว
ตั้งแต่เกิดมาออกมาบรรยายทั่วประเทศอะ
เดินมาเดินทางมาเป็นร้อยร้อยร้อยเที่ยวแล้วไม่เคยเจออย่างนี้เลย

สุดท้ายก็แกก็อยู่นั้นจนถึงเช้า
พอเช้าอีกวันหนึ่งมันคิวมีงานบรรยายวันสุดท้าย
ที่ พี่ออสกับพี่วิรัตต้องบรรยาย
แต่ปัญหาคือพี่วีรัต เสียงไม่มี เสียงไม่มี เออ
บทเลยหนักมาอยู่ที่พี่ออส

แกก็แบบหน้าตาก็ซิดทั้งคู่นะฮะเพียบ
แกบอกว่าตอนนั้นแกมีความรู้สึกเหมือนคนเพิ่งเป็นไข้
ตัวมันลุมมันร้อนนะฮะ
คือเหมือนแบบคนที่แบบเขาเรียกอะไรล่ะกลัวมากมากอะ
มันจะเหมือนลุมร้อนจะเป็นไข้อะ
แกก็บอกฝืนบรรยายจนจนเลิก
พอเลิกเสร็จเนี่ยนะแกก็ล้มเลย ครับ

พนักงานหิ้วพาไปโรงพยาบาลไปนอนให้น้ำเกลือ อืม

ก็เลยต้องฝาน้ำเกลือจะหมด
พอออกมาเสร็จแกสางแกเรียกธเนศมา
คุณธเนศ คุณมีอะไรกับผมหรือเปล่าสองคน

ธเนธงงมีอะไรพี่
คุณจะบอกไม่บอกว่าคุณทำอะไรกับผม อืม
โอ้ยพี่ธเนศบอกเอาผมไปสาบานที่ไหนก็ได้
ผมไม่ตั้งใจจะแกล้งพี่จริงนะ

เนี่ยก่อนที่พี่มาพักอะตรวจสอบมาพักอะ
ก่อนพี่คืนนึงผมถามเขาเจออะไรไหม

ผมผมก็พี่ก็แบบตกลงอะจะเล่าหรือไม่เล่า

ธเนธก็ก้มหน้าพูดบอกว่า
แล้วก่อนพี่มานะสองเดือนก่อนอะ
มีเกิดเหตุนะฆาตกรรมกันขึ้น

โดยตอนนี้จับได้หนึ่งคนอีกคนนึงยังจับไม่ได้ ครับ

ผู้หญิงคนนั้นปมน่าจะมาจากชู้สาว
ผู้หญิงเป็นคนที่หน้าตาดี

กางเกงขาสั้นสีแสด

ตอนทำแผนอะไอ้คนร้ายที่

โดยการที่ว่าในตอนที่ผู้หญิงคนนั้นอาบน้ำเสร็จ

แต่ผู้หญิงยังไม่ยังยังยังแค่

แต่ปรากฏว่าเหยื่อเนี่ยเกิดฟื้นตัวขึ้นมา

ไอ้คนที่หนีไปน่ะเอาเท้าเนี่ยเหยียบ

เสร็จแล้วก็เอาศพเนี่ยเอาไปทิ้งไว้

ว่าผมพักแค่คนเดียวพี่พักแค่สองคนเอง ครับ

คราวนี้ในระหว่างที่ผมจะลาแก

มีผู้หญิงมาด้วยอะนะ

ผมบอกเอาอีกแล้วไอ้ธเนธมาเล่นผมหรือเปล่าว่าหลังลิฟ
ก็ลาไม่สนใจก็ขึ้นไปบนรถทัวร์
รถทัวร์โอ้โหเป็นรถทัวร์เที่ยวที่ดีมากเพราะอะไรไหมครับ
รถใหม่กว่าเที่ยวรถทัวร์ธรรมดาแถมยังที่นั่งกว้างขวางนะฮะสะดวกสบาย
ผู้โดยสารขึ้นมาเต็ม แต่รถทัวร์ยังไม่ออก เพราะว่าตำรวจขึ้นมาครับ
เช็คบัตรประชาชนรายคนเลย
พอมาถึงผมเนี่ย รู้สึกว่าตำรวจล้อมกันเลยถ้าอีกคนนึงอยู่ตรงนี้อีกคนนึงอยู่นี้อีกคนอยู่ข้างหลัง อืม
ผมเลยว่ามาทำไมที่นี่มางานอะไร
แล้วเสร็จแล้วนี่ถามบอกว่าเมื่อสองเดือนที่แล้วอยู่ที่ไหน อื
พี่ออสดูอยู่หลังหลังถัดมาพี่ออสได้ยินปุ๊บเดินมามาเป็นบอกว่าเนี่ยอ๋อเป็นน้องที่มันใหญ่
เขาทำงานที่เดียวกับผมว่าตอนนั้นยังฝึกงานอยู่ที่สำนักใหญ่อยู่เลย
ตำรวจก็ถามคุณชื่อนี้ไหม อืม

ผมบอกอ๋อมีผู้ชายคนนึงอะ

ทุ่ม ใช่ไปเที่ยวสองทุ่มมาขอเปลี่ยนตั๋วผมผมไป

นายตำรวจคนได้ยินปุ๊บเขาวิไปเลย

ถ้าถ้าเจอนะจับได้ที่หลังสุด

เวลาจะข้ามจังหวัดมันจะขึ้นภูเขาอะ

ตอนนั้นเราหลับแล้วแต่เราก็รู้ตัวว่ารถมันวิ่งช้า

แสงไฟมันกระทบตา

ของรถพวกรถกู้ชีพรถ

กู้ภัยว่าเฮ้ยมีอะไรเหรอ

ข้างหน้ามีรถทัวร์ตกเขา

ให้ขับช้าโค้งหักศอก
ตอนเนี้ยผู้โดยสารทั้งคันตื่นหมดเลยนะเพราะรถทัวร์เปิดไฟหมดเลยมองเห็น ตอนระหว่าง

เหมือนมีอะไรมันดันท้ายอยู่ส่วนหัวยังอยู่ไหล่ถนนอยู่
ผมก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าไม่น่าจะมีอะไรมากมั้ง ก็สักพักมันรถทัวร์หยุด มีคนนึงขึ้นมาบนรถทัวร์ก็คือเป็น

ก็เลยรู้ว่าเท่าที่จับจับการฟังดู เด็กรถคนนั้นคือรถทัวร์เที่ยวสองทุ่ม
คันที่ตัวของ พี่กำลังจะไป ตัวพี่ จะออก ใช่
แล้วเด็กรถในหัวแตกเลยนะ คนโชเฟอร์เลยถามว่าเฮ้ยที่รถเป็นยังไงบ้าง เออ
เขาบอกเจ็บกันทั้งคันครับหัวล้างข้างแตกแต่มีเสียชีวิตลายหนึ่ง
บอกเฮ้ยเป็นยังไงล่ะเสียชีวิต คนเสียชีวิตน่าสงสารมากนะ

คนขับเนี่ยดันเป็นคนขับมาแทน ไม่ชำนาญทาง อืม
เพราะว่าเส้นทางนั้นค่อนข้างที่จะนั้นมาน่ากลัว

แต่ตอนนั้นผมผมนอนไม่หลับแล้ว

พอมาฟังเนี่ยมีเด็กรถมาพูดคำนึงว่า
เที่ยวนี้มันแปลกมากนะพี่
ก่อนที่ทางจะขึ้นเนินอะ

เห็นผู้หญิงมายืนตากฝนอยู่ริมตรงนี้

สงสัยจะมีคนมาขอความช่วยเหลืออะไรแน่ ครับ

รถทัวร์ก็จะมีไฟสปอตไลท์ส่องใช่ไหมฮะ

ปรากฏว่าคนขับไม่ชำนาญทาง

ผู้หญิงที่ธเนศเจอในลิฟต์
ผู้หญิงที่พี่ออสเจอในห้อง
ผู้หญิงที่เด็กรถเจอ

มาถึงตอนที่งานศพที่ผมไปเนี่ย

แต่พี่วีรัตน์เนี่ย หลังจากที่เสร็จงานเนี้ย
แกก็ไปพยายามรักษาเส้นเสียงอะไรต่างก็ไม่ได้
แล้วงานวิทยากรเป็นงานที่ต้องใช้เสียง
ครับ แกก็เลยลาออกอืม
แล้วก็เนี่ยมาเจอแต่พี่ออสกับธเนธมา ครับ

เนี่ยไอ้ตอนที่หลังจากที่เสร็จคดี
ทำห้องใหม่หมดแต่ว่าในตอนทำห้องเนี่ยมัน

เดี๋ยวช่างประสบปฏิเหตุบ้างทำให้งานมันช้า

ไม่ได้เปิดใช้นี่ยังไม่เพิ่งเปิดมันไม่เปิดใช้เลย
แล้วเนี่ยเธอก็ไปหาสินแส

เขาก็นึกมาได้ว่าเออตอนไปที่สำคัญใหญ่อะ

เพื่อไม่ให้เห็นหลังจากนั้นเสร็จมันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
แล้วก็เพิ่งเปิดครั้งแรกเนี่ยสองอาทิตย์ เนี่ย

คนแรกที่มาพักคือตรวจสอบแล้วชุดสองก็คือวิทยากร อ่า
ธเนธจะบอกว่ามันไม่น่าจะมาหลอกได้นะ
แล้วมันได้ยังไง
ตอนนั้นผมไม่ไม่กล้าพูดต่อนะ ครับ
ผมตาสว่างแล้ว ผมก็หยิบหนังสือขึ้นมา ครับ

คือกะว่าบรรจุแล้วจะบวชใช่ไหมฮะ

มันก็จะมีปกติเราจะขั้นหน้าไว้สวดท่องไหนไง
ผมก็เปิดหนังสือมาตรงที่ขั้นหน้า
มีกระดาษอันหนึ่งอยู่ที่ตรงขั้น

แผ่นหู อยู่ในนั้นอยู่ หน้า ใช่มันไปอยู่ในหนังสือได้ไง เฮ้ยแผ่นหูแผ่นหูที่พี่เขี่ยตกลงมานะ

กลิ่นมันหอมอ่อนอ่อน
หนังสือที่อยู่หน้านั้นคือหน้าสองร้อยเจ็ดสิบสามจำแม่นเลย
มนต์พิธีคือบทแผ่เมตตา
แล้วก็ในหูนั้นมีกลิ่นอ่อนเหมือนสบู่
โดยที่ว่ารูปภัณฑ์สันฐานเธอที่ธเนศเล่าคือ

ผมไปหามาจนเจอยันที่ที่ติดมา
อันนี้เลยเหรอพี่ พี่ไปเอามาทำไม มันติด
มาไปติดมาเนี่ย

ใช่เนี่ยมาเนี่ยนี่มันมันกรอบมากเลยนะเนี่ย

ยันเนี่ยคือหมายถึงว่าตัวของพี่ธเนธอะ

ก็ไปคือคือพี่วีรัตน์อะไปได้มา อ่า

ว่าแบบเอ้ยเพราะสินแสบอกว่าเฮ้ยให้
หาหูอะไรมาติดไล่พวกนี้ออกไป ธเนศบอกว่าธเนศหลังจากที่ติด อ่า
แล้วธเนธก็ทำเชิญวิญญาณนะไปแล้วไม่น่าจะมีทำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไงได้เป็นไปได้ไหมว่าการติดหูเป็นการกักกักเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาจะไปไหนก็ไม่ได้ เหมือนจะเป็นการผมว่าสกัดกั้น
ใช่ สกัดกั้นไม่ให้เขาออกมาเขาจะไปไหนไม่ได้ถูกต้อง
นั่นแหละฮะนี่นี่คือคือที่มาว่าไอเนี้ยออกมาอยู่
ถ้าถ้าลองแกะมาดูก็ยังน่าจะยังมีกลิ่นอยู่นะ
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวนะ อันนี้นี่จบยังพี่ นี่แค่
ตื่นเต้นเลยเฮ้ยเดี๋ยว คำถามแรกก่อนเลย
ธเนธเขาคิดอะไรทำไมถึงต้องให้ตรวจสอบ
แล้วพี่วิรัติพี่ออสไปนอนห้อง นั้น คือ จริงๆแล้วเนี่ย
ธเนธเนี่ยต้องการจะแกล้งผม ต้องการจะแกล้งคือหนึ่งอืม
จะย้ายของเราไปอยู่ชั้นสามอยู่แล้ว ครับ
แต่ย้ายมาอยู่ชั้นหก ที่เพิ่งมีการฆ่ากันตาย อืมอืม
แล้วคราวนี้ว่าเขาก็อยากจะเป็นเรื่องตลกไงฮะ
ว่าพอตอนเช้ามาถามว่าเฮ้ยมีอะไรไหม อยากให้โดนผีหลอก
อ่าโดนผีหลอกให้เราโดนผีหลอกแล้วจะได้แบบเออ
เฮ้ยอะไรอย่างนี้ไปที่ธเนธจะแกล้ง
แต่ปรากฏว่าเราเราไม่เจอ ใช่ไหมฮะ ครับ ฮะ
พี่ธเนธเขาจะแกล้งเหมือนกันเหรอ ไม่เขาก็คิดว่าไม่มีเพราะเขามาถาม
ผม อ๋อปลอดภัยแล้วแต่ห้องนั้นน่าจะเป็นห้องที่เหมาะกับ
คิดว่าเออเฮ้ยติดฮู้แล้วติดฮู้แล้วไม่น่าจะมีอะไร
ใช่ไหมฮะครับท่านเนี้ยยังบ่นเลยนะฮะวันที่ที่ไปงานศพแต่ผมไม่ได้พูดกับเขานะครับ
ว่า มันติดฮู้แล้วมันจะโดนหลอกได้ยังไง
พี่ทุกวันนี้หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์มาเกือบสามสิบปี ครับ
หลังจากนี้ไปพี่ธเนธจะรู้แล้วนะครับว่า
ป๊อปคือผู้ปลดปล่อยวิญญาณ

นั่นคือจุดเริ่มต้นในสิ่งที่การปลดปล่อยเขาออกมา ใช่

มาแก้แค้น ก็คือมันเหมือนจิตจิตสุดท้ายอะ

ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตแบบเดียวกับที่ที่มาลงพี่วีรัตน์
แกไปนอนทับที่ตรงนั้นหรือเปล่าหรือแกเป็นคนเอาหูมาให้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ
หรืออาจจะเป็นเพราะห่วงเวลาหรืออาจจะคิดว่า
สุดท้ายของเขารู้ว่าผู้ชายเป็นคนทำ
แล้วเขาจะแค้นกับผู้ชายทุกคน
เหมือนกันนะฮะเหมือนกับตัวตายตัวแทน

คนที่โดนคนที่ขับรถชนเขา
เขาจะคิดว่าเฮ้ยรถคันนี้ผ่านมาจะต้องโดน

มานอนในห้องฉันเล่นแกซะหน่อย
แต่หลังจากที่ตัวเขาโดนปลดปล่อยออกมา
เขาก็ไปทำหน้าที่ของเขา
หรือมันอาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุที่เกิด

เขาจะสื่อให้พี่ไปเคลียร์ยันออก ไม่แล้ว
แล้วพอดีกระดาษมันไหวมันโดนแอร์เป่าใช่ไหมฮะ

เก็บไว้ได้เลยนะเพราะอย่างน้อยได้รู้แล้วว่า
ยันนี้สามารถ ป้องกันอะไรบางอย่างได้
ก็คงนั่นมาเพราะผมเคยไปถามใน
ในห้องของคนที่เขาเล่นฮู้เล่นอะไรนะครับเขาบอ ครับ
เขาบอกเป็นยันใต้จิ๋วเมืองใต้จิ๋วเจ้าพ่อเสือ

โอ้โหคุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่าสถานีผีดุของเราคืนนี้
ดุเดือดตื่นเต้นระทึกขวัญกับเรื่องราวของพี่ป๊อป
แล้วก็ในสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้โคตรสนุกเลย
คุณผู้ชมฮะคืนนี้ขอบคุณพี่ป๊อปนะขอบพระคุณครับ

แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราแบบนี้
หวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้พบกัน

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเรา

ส่วนสัปดาห์หน้านักเล่าจะเป็นใครนั้น
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ

พร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์

สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ป๊อป ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม

สามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้
ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรง
คลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ